สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้คนที่เป็นคอการเมือง
คนที่เป็นนักการเมืองคนที่สนใจการเมือง
จะต้องจับตาดูความเคลื่อนไหวคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
เพราะพักอนาคตใหม่เป็นพักที่มีสอสออันดับสาม
เป็นพรรคที่ การยุบหรือไม่ยุบนั้นจะเป็นปัจจัยสำคัญ
ของแวดวงการเมืองไทยจากนี้ไปเยอะเลยครับ ถ้ายุบผลจะเป็นยังไง
การเมืองจะเป็นยังไงถ้าไม่ยุบการเมืองจะเป็นยังไง
องค์ประกอบปัจจัยเหล่านี้ อยู่ที่วันนี้แหละครับ
จะเป็นวันชี้ชะตาฉะนั้นก่อนจะถึงบ่าย สามโมง
ก่อนจะถึงช่วงเวลาวินิจฉัย ขอทบทวนปูพื้น
ให้ท่านที่ติดตามรายการนี้ได้เข้าใจอีกทีนึง
ที่จริงแล้วผมเข้าใจว่าท่านคงรู้แล้วล่ะว่าเรื่องของการกู้เงินหัวหน้าพรรคตัวเอง
แต่ว่าประเด็นมันมายังไงประเด็นมันมายังไง
มันเริ่มต้น จากการที่ คุณศรีสุวรรณจัญญา
ไปยื่นคำร้องต่อ กรกต.
กล่าวหาคุณธนทรว่าบริจาคเงินให้พักเกินสิบล้านบาท
ซึ่งเข้าข่ายผิดกฎหมาย
คุณศรีสุวรรณจัญญาไม่ได้ไปขุดไปคุยมาจากไหนหรอกครับ
แต่ไปเอาจากสิ่งที่คุณธนทรเปิดเผยออกมาเอง
ฉะนั้นพอไปยื่นต่อกรกต วันที่สิบสาม สิงหาคมหกสอง
ถ้าท่านเห็นในภาพนะฮะเดี๋ยวอย่าเพิ่งขยับไปกลับไปใหม่
สิงหาคมหกสองคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนคดีที่สิบสาม
มีมติเอกฉันยกคำร้อง
เหตุผล เพราะว่าถึงจะเป็นการกู้เงินจริง
พักการเมืองกู้เงินได้และยังระบุว่าเงินกู้ไม่ใช่รายได้
แต่เป็นหนี้สิน ฉะนั้นก็ไม่เข้าข่ายความผิดตามมาตรา หกสิบ
ดังนั้นเมื่อยกคำร้องเรื่องนี้จริงๆแล้วควรจะจบ
แต่ปรากฏว่ากรกตส่งเรื่องไปให้สำนักงานสืบสวนสอบสวน
เพื่อไต่สวนคดีอีกทีนึง
ผลก็คือว่าคณะสืบสวนดังกล่าวมีมติยกคำร้องเหมือนกัน
ทีนี้เมื่อเรื่องกลับมาที่กรกต.
กรกตก็ส่งเรื่องให้คณะอนุกรรมการอีกทีหนึ่ง
คณะอนุกรรมการก็มีความเห็นสามต่อสองให้ยกคำร้องอีกครั้งหนึ่ง
แล้วจากนั้นกรกตก็มีมติส่งเรื่องไปถึงสารรัฐมนูลครับ
ฉะนั้นจะเห็นว่าคณะอนุคณะสอบสวนถึงจะให้ยกคำร้อง
แต่กรกตก็มีมติส่งคำร้องไปถึงศาลรัฐธรรมนูล
ทั้งหมดเนี่ยที่คณะกรรมการชุดที่สิบสามคณะไต่สวน
ซึ่งพิจารณากันแต่ว่าขัดมาตราหกสิบหกเท่านั้น
แต่แล้ว วันที่สิบเอ็ดธันวา
กรกตมีมติกล่าวหา ตามมาตราเจ็ดสิบ
แถมเข้ามาด้วยอีกเรื่องหนึ่งครับ
เพราะว่าไงครับเพราะว่าความผิดตามมาตราเจ็ดสิบสองนั้นถึงขั้นยุบพรรค ถึงขั้นยุบพรรค
ฉะนั้นท่านจะเห็นได้ว่าเริ่มต้นเนี่ยที่คุณศรีสุวรรณร้องตามมาตรา หกสิบหก
แต่กกต.เติมความผิดตามมาตราเจ็ดสิบสองเพิ่มเข้ามาด้วย
เพราะอะไรล่ะครับ เพราะมาตราเจ็ดสิบสองเนี่ยเป็นข้อห้ามไม่ให้พรรคการเมือง
เขาระบุอย่างนี้ไม่ว่าจะหัวหน้าพักกรรมการบริหารพักรับเงิน
บริจาคเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดโดยรู้หรือควรจะรับรู้ว่าได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
หรือมีเหตุอันควรสงสัยว่ามีแหล่งที่มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
แล้วก็ไปโยงกับมาตราเก้าสิบสอง มาตราเก้าสิบสองวรรคหนึ่งวงเล็บสาม
ซึ่งเป็นบทบัญญัติรับรองว่าถ้าพรรคการเมืองกระทำผิดตามมาตรา เจ็ดสิบ
ให้มีโทษถึงขั้นยุบพรรค นี่ไงครับ นี่ไงครับ ที่ไปที่มา ของเรื่องนี้ทั้งหมด
ฉะนั้นสรุปก็คือว่า ถึงแม้คณะอนุกรรมการคณะสอบสวน จะ วินิจฉัยว่าไม่ผิด
แต่กรกตก็ส่งมาที่สารรัฐมนูล แล้วไม่ได้ส่งเฉพาะ
ตามความผิดตามมาตราหกสิบหกที่คุณศรีสุวรรณร้องเท่านั้นนะ
เติมมาตราเจ็ดสิบสองเข้าไปด้วยพูดง่ายๆก็คือว่า เติมบทลงโทษ ที่จะมีขึ้น
ให้มันเข้มข้นขึ้นถึงขั้นยุบพักได้ว่าอย่างนั้นเถอะ
เพราะถ้าเอาตามมาตราหกสิบหกตามที่คุณศรีสุวรรณร้องมาเนี่ย
มันยุบพักไม่ได้ ฉะนั้นมาถึงวันนี้
คุณปิยบุตรเขาถึงแถลงไงครับ เมื่อวันก่อนว่าหนึ่งสาเหตุที่พรรคต้องกู้เงิน
ยืนยันว่าการกู้เงินไม่ใช่เงินบริจาคเงินกู้เนี่ยไม่ใช่เงินบริจาค
เงินกู้ไม่ใช่รายได้หรือประโยชน์อื่นใด
ตื่นเช้าขึ้นมาในแต่ละวันเนี่ย ท่านได้ส่องกระจกแล้วถามตัวเองดังๆว่า
คุณต้องการยุบพักเพราะเป็นพักอนาคตใหม่ใช่ไหม
และไม่ต้องการให้นายธนาธรนายปิยบุตรมีบทบาททางการเมืองใช่หรือไม่
นี่ที่คุณปียบุตรแถลงนอก นอกศาล
เมื่อวานนี้คุณธนาธร พูดมาก็กลายมาเป็นหัวหน้าข่าวหัวข่าววันนี้
คุณธนทรบอกว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปได้
หากเราถูกกีดกันทุกวิถีทางในการระดมทุนเหมือนที่ผ่านมา
และหากจำเป็นต้องกู้ เราก็จะต้องทำเช่นเดิม จะกู้เงินอย่าง
เปิดเผยและตรวจสอบได้เหมือนเดิม จะยืนหยัดยืนยันในหลักการ
ที่ถูกต้อง แม้ต้องแลกมาด้วยชีวิตก็ตาม นี่คือคำแถลงของ

คำถามก็คือว่า วันนี้คำวินิจฉัยจะออกมายังไงได้บ้าง เขา
ก็วิเคราะห์กันเป็นสามทางครับ ทางที่หนึ่งยุบพรรคตัดสิทธิ์กรรมการ

ทางที่สองเป็นไปได้เหมือนกันว่าไม่ยุบพัก แต่ตัดสิทธิ์เฉพาะ
กรรมการบริหาร ทางที่สาม ยกคำร้อง ยกคำร้องก็คือไม่ผิด ฉะนั้น ผล
ที่จะตามมาแต่ละทางต่างกันถ้าถูกยุบพักตัดสิทธิ์กรรมการ
บริหารก็แปลว่า กรรมการบริหารสิบเอ็ดคนถูกตัดสิทธิ์ ยุ่งการเมืองไม่
ได้ เขาให้เวลาสสที่ไม่เป็นกรรมการบริหารเนี่ยหกสิบวันสส
คนไปหาพักสังกัด แล้วพอเป็นอย่างนี้คำถามก็คือว่าเอาแล้ว
วันที่ยี่สิบสี่ ที่จะถึงอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ย ที่พรรคฝ่ายค้าน
จะอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลสสหกสิบห้าคนนี้ ที่ไม่ใช่กรรมการ
บริหารพรรคก็ยังลุกขึ้นมา อภิปรายไม่ไว้วางใจได้ เว้นแต่
กรรมการบริหารอย่างคุณธนทรอย่างคุณปียบุตรเท่านั้นถ้าสมมุติ
ถูกตัดสิทธิ์และยุบพรรคเนี่ย เขาก็เขาก็จะบอกว่าเขาจะอภิปรายนอกสภาฉะนั้น
อีกสองชั่วโมงกว่าๆจากนี้เราจะได้คำตอบว่า ออกมาเป็นแบบไหน นี่แหละครับคือ
เรื่องการเมืองที่มันมาถึงจุดเข้มข้น ว่า พักอนาคตใหม่ ที่เป็นพรรคที่มี
รอดไปแล้วเรื่องคดีที่ว่าทำตัวเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย
คราวนี้เรื่องคดีเงินกู้ จะรอดหรือไม่รอดท่านต้องติดตามดู บ่ายสองโมงครึ่ง
คุณภาคภูมิกับผมจะเข้ารายการพิเศษ แล้วก็บ่ายสามโมง
สารนั่งวินิจฉัยเมื่อไหร่ก็จะให้ฟังกันสด
วินิจฉัยเสร็จแล้วทีมข่าวของเราอีกชุดหนึ่งไปปักหลักอยู่ที่ พรรคอนาคตใหม่
จะได้รู้ว่า หลังจากตัดสินแล้วไม่ว่ายุบหรือไม่ยุบ
คุณธนทรคุณปียบุตรคุณพันนิกาเขาว่ายังไง
เป็นประเด็นร้อนที่ต้องติดตามอีกสองชั่วโมงกว่าๆครับ